ผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะจังหวัดเลยก็มีหนึ่งบุคคลที่ยื่นมือเข้าไปช่วยแล้วก็คือคุณก้องห้วยไร่ครับ
มีการนำน้ำดื่มรวมทั้งอาหารกว่า ห้าพัน ชุดไปให้กับพี่น้องที่ประสบภัยในขณะนี้
จากเหตุการณ์อุทธกภัยครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยต้องเจอกับวิกฤตน้ำป่าไหลหลากนะฮะ
แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันแบบนี้บ้านเรือนของประชาชนกว่าร้อยหลังครับ
ทำให้ชาวบ้านเดือบร้อนเป็นอย่างมากล่าสุดกล้องห้วยไร่นะฮะ
ศิลปินนักร้องชื่อดังของชาวอีสานนี่แหละครับนะฮะ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพี่น้องบ้านสูบหมู่เก้าเมืองเลยขาดน้ำอาหารด่วน
มีเด็กคนแก่ยังติดอยู่บนหลังคาบ้านคนพื้นที่ก็สามารถนำสิ่งของเหล่านี้เข้าไปให้ชาวบ้านได้
ติดต่อผมด่วนครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดว่าน้ำดื่มอาหารพร้อมทาน
คืนนี้ด่วนผมจะเปิดก่อนก็คือห้าพันชุดนะฮะ
ใครจะตามก็เจอกันได้ที่เมืองเลยวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละครับ
นะขอให้อ่าเป็นของเพราะว่าเขาไม่รับเงินนะฮะ
ตอนนี้ชาวบ้านต้องการอาหารน้ำดื่มให้เขาสามารถประทังชีวิต
เดี๋ยวเรื่องของเงินเยียวยาต่างหลังจากน้ำลดค่อยว่ากันอีกที
ขอบคุณคุณก้องห้วยไร่นะฮะก็ช่วยกันได้
โดยงานที่เกี่ยวข้องครับนะฮะต้องช่วยแล้วนะฮะ
ประชาชนเดือบร้อนอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะ